พูดถึงอาการคันในร่มผ้าของสาวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหากังวล
แล้วก็มีข่าวหนึ่งออกมาเป็นการเผยแพร่มาจากต่างประเทศ
ว่าใช้กระเทียมช่วยระงับอาการคันได้

ใช้ยังไงก่อนแล้วช่วยยังไง
เขาบอกว่าเอากระเทียมนี้สอดเข้าไปในอวัยวะเพศเลย
แต่จะบอกว่าไม่ได้นะ
คุณหมอไทยออกมาเตือนว่าอย่าทำนะคะสาว
นายแพทย์กัมปนาศพรยศไกรศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ
ก็โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจระบุว่า
หมอสูเตือนอย่าเอากระเทียมไปใส่ในนั้น
แล้วก็เครื่องหมายแบบตกใจด้วยนะคุณ

มีข่าวที่ต่างประเทศนำเสนอข่าวว่า
หมอสูตินรีแพทย์ออกมาเตือนสาวว่า
กรุณาอย่านำกระเทียมไปสอดในอวัยวะเพศ

กระเทียมจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อโรคแบบออร์แกนิคได้
ในการกินในการเอาไปทำยาต่างก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์
ว่าจะสามารถฆ่าเชื้อและลดอาการคันในอวัยวะเพศหญิงได้
ทีนี้ก็มีการย้อนไปดูงานวิจัยนะคะ
พบว่ามีเพียงงานวิจัยที่อิราณเมื่อปี สองพันสิบ นะคะ

โดยมีกลุ่มตัวอย่างที่ทำการทดลองตอนนั้นน้อยมาก
ทำให้งานวิจัยนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะงานวิจัยนั้นนะคะ
เทียบโดยการให้คนนึงใช้ยาสอดที่มียาฆ่าเชื้อรา
เทียบกับอีกคนนึงที่ใช้ยาสอดที่ทำมาจากกระเทียมสกัด

แต่คุณอย่าลืมนะว่านั่นมันคือยาไง
คือเป็นกระเทียมสกัดมาก็จริงแต่ว่ามันก็คือยา
มันไม่ใช่แบบเนี่ยเป็นกลีบแบบนี้เราไปสอดอะ
คือว่าเขาต้องสกัดออกมาก่อน
นั้นมันคืองานวิจัยที่มันสกัดจากสรรพคุณของกระเทียมมาแล้ว
แต่นี่ที่เตือนนี่คือไม่ใช่เอากระเทียมสดไปใช้
คือมันไม่มีงานวิจัยตรงนี้รองรับนะคะ
และงานวิจัยจากออสเตรเลียที่ทำเมื่อปี สองพันสิบสี่ มานี่นะคะ
ทดลองให้คนไข้ที่มีปัญหาอาการคันติดเชื้อบ่อย

แบบแกะเปลือกแล้วก็พอแบบเหลืองขาวก็กินเลย

แล้วก็เทียบกันกับการติดเชื้อในอวัยวเพศกับคนที่ไม่ได้กิน
พบว่ากระเทียมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
ดังนั้นค่ะทางการแพทย์ก็สรุปว่า
เทียมไม่ได้มีประโยชน์ต่ออวัยวะเพศหญิง